ไปดูความเคลื่อนไหวที่อินโดนีเซียกันบ้างนะครับ
ตำรวจอินโดนีเซียณขณะนี้นั้นเร่งสลายกลุ่มผู้ชุมนุมที่ประท้วงและต่อต้านผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาครับ
ตำรวจอินโดนีเซียยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมของกลุ่มประท้วงที่ขับไล่นายบาสุกิ ชาฮายา ปูนามา ผู้ว่าการกรุงจาการ์ตานะครับ
ขณะที่ผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นตอบโต้ด้วยการขว้างปาขวดพลาสติกใส่เจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังรักษาความปลอดภัย
ณ ขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ประชาชนชาวอินโดนีเซียประมาณ ห้าหมื่น คนนัดรวมตัวกันที่มัสยิดอิสติกัลมัต
มัศยิตที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับ
ก่อนที่จะเดินขบวนประท้วงไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ไปยังธรรมเนียบของผู้นำประเทศประธานาธิบดี
หรือที่รู้จักกันในชื่อของอาฮ็อกลาออกจากตำแหน่ง
และถูกดำเนินคดีในข้อหามินศาสนาอิสลาม
ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์และเป็นชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนคนแรกที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาดูหมิ่นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานครับ
ด้วยการวิจารณ์ฝ่ายตรงข้ามที่อ้างอิงเนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอานโจมตีทางการเมืองนายปูนามา
ในตอนนี้นะครับตำรวจกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบและสอบสวนข้อกล่าวหาของนายปูนามา
ที่ออกมาแสดงความเสียใจและก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่นายโจโกวิโดโดหรือว่าโชโควีนะครับประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย
ประกาศจะไม่เข้าแทรกแซงกระบวนการทางกฎหมายในการดำเนินคดีกับผู้ว่าการกรุงจาการ์ตา คุณผู้ชมครับ
แต่ชาวมุสลิมบางกลุ่มในอินโดนีเซียออกมาเรียกร้องประชาชนไม่ให้เลือกเขา
เนื่องจากว่าได้อ้างบทในคัมภีร์ที่ระบุห้ามมุสลิมอยู่ภายใต้การปกครอง
ของผู้นำที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าบริบทของคัมภีร์บทนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดสงคราม
จึงไม่ควรได้รับการตีความตามตัวอักษรครับ